ทุกเสียงก็มองไปที่ว่าอย่างนี้เนี่ยเท่ากับ แผ้วถางทางให้มันกว้างขวางราบรื่นขึ้นสำหรับ พลเอกประยุทธ์ ค่ะ อืม
มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกครับ

เป็นไปได้นะครับที่คุณจะคว่ำบาตรนายกนอกบัญชีพรรคการเมืองเนี่ย
ตลบม่านการเมือง ชี้จุดสะดุดนายกนอกบัญชี